คือมีคนคนนึงเขาไปคอมเมนต์ในภาพของคุณโอ๊ต
บอกว่าอย่าไปบอกว่าชอบคนโน้นทีคนนี้ทีเลยสงสารคนที่ตกเป็นข่าวด้วย
เขาว่าแบบนี้เขาบอกว่าส่วนตัวรู้สึกเห็นใจคนคนนั้นเพราะมันทำให้เขาอึดอัด
ขอให้อยู่เงียบดีกว่าจะได้ไม่ต้องมานั่งดราม่ามันน่าสมเพศ
ก่อนจะฟาดประโยคแรงมาอีกว่าการที่คุณรวยและมีชื่อเสียงมันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่าง
อย่ามั่นหน้าให้มากนักโหแรงอะ

ซึ่งพี่โอ๊ตเองนะคะก็ได้เข้าไปตอบกลับด้วยข้อความสั้นว่าขอบคุณที่มาเตือนนะครับ
พร้อมกับแคปชั่นว่าขอบคุณที่เตือนนะครับผมรู้ตัวและเจียมตัวตลอดว่าควรอยู่ตรงไหน

ไม่แน่ใจว่าลงหรือยังนะคะแต่ก็กลายเป็นประเด็นดราม่า
ที่แน่คือเพื่อนพ้องก็เข้ามาคอมเมนต์มากมาย
โดยเฉพาะสาวที่มีรายชื่อเป็นข่าวกับเจ้าตัว

นี่ก้อยอรัชพรที่เคยตกเป็นข่าวก็บอกว่า
ใครไม่ชอบแต่น้องชอบปล่อยไปลูกพี่
จากนี้ก็ยังมีอีกหลายคนเข้ามาส่งกำลังใจมากมายนะคะ

เขาไม่เคยได้เอ่ยปากออกปากว่า
คนโน้นก็น้องคนนี้ก็เพื่อนกัน ใช่เป็นคนอารมณ์